นัดต่อไปเนี่ยเล่นต่อหน้าครอบครัวนะครับแล้วก็แฟนสาว
เพราะว่าล่าสุดมีกิจกรรมนะครับที่เขาจัดในประเทศไทยนะครับ
นำคุณแม่พรสวรรค์คุณพ่อ
ก้องพบสงกระสินแล้วก็คุณเมวิชนาธิ์ ครับ
เดินทางไปดูเกมพร้อมกับแฟนที่ได้รับสิทธิ์

ซึ่งเกมนี้นะครับมีโอกาสที่ซัปโปโรเนี่ยจะเก็บสามคะแนนได้

แล้วก็อยู่ในโซนที่ปลอดภัยจากโซนตกชั้น

แล้วก็หวังว่าลูกชายจะทำประตูแรกในเจลีกได้สักที
กับเกมนัดนี้ต่อหน้าครอบครัวแล้วก็แฟนบอลรวมถึงแฟนสาวด้วยครับ ครับ
วันเสาร์เนี่ยก็เป็นแมตช์สำคัญนะเพราะว่าเราจะเจ
เพื่อหนีการตกชั้นก็หวังว่าเจจะสร้าง
เซอร์ไพรส์ยิงให้พ่อกับแม่สักเม็ดหนึ่งนะครับ ให้ให้ให้แฟนเขาอีกเม็ดหนึ่งนะครับผมแต่ assist ด้วยยิ่งดีใหญ่จะได้ man man of the match ให้เมย์อีกเม็ดนึง อ่าถ้ายิง ได้เม็ดหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ เม็ดหนึ่ง ลูกอมนะครับเอาไปเลย ก็ยิงไปเถอะขอให้ยิงให้ชนะก็ พอแล้ว ครับอา สรุปจะเอากี่เม็ด เออ
เพราะว่าเรามีโอกาสนะครับที่จะเห็นเจได้เล่นแบบต่อเนื่อง

ช่วงนี้นักบอลไทยมีโอกาสไปเจลีกเยอะมาก

ล่าสุดมีบทสัมภาษณ์พูดคุยกันนะครับ
คุยกับยิมวรชิตคนซ้ายบอกว่าคุณอ่านเอาโทรศัพท์ของโค้ดเฮงไปอ่าน
คุณอ่านดูบอกเด็กบอกว่าอ่านไม่ออกเป็นภาษาญี่ปุ่นอันนี้หยิบมาเดี๋ยวอ่านให้
ในเกมที่จะเจอกับทางชลบุรี จะเจอกับทางการท่าเรือสินะครับเป็นเกมนัดกลางสัปดาห์ ค่ะ
ซึ่งเป็นทีมเก่าของมาซาฮิโดวาดะอดีตกุญซือของชมบุรี
ที่เคยคุมการท่าเรือด้วยนะครับ ติดต่อปีที่แล้ว
แต่ว่าโค้ดเฮงก็บอกในบทสัมภาษณ์ว่าอยากให้ไปอีกหนึ่งทีมมากกว่า
ก็คือโออิตะไปฟังบางช่วงบางตอนหน่อยครับ
ค่าตัว สองล้านบาทอายะห้าล้านแกสองสามล้าน
ไม่ใช่แค่ทีมชาติอย่างน้อยก็ต้องเยอะกว่านั้นเข้าใจป่ะ
แล้วก็ ต้องมีนั่นด้วย ออปชั่นอะไรเยอะแยะ
เขาซื้อแกไปขายที่อื่นแต่โออิตะเป็นทีมที่ดี
คาราซาวะก็ดีโอเคป่ะ
คานาซาวะเนี่ยเป็นทีมของ โค้ชวาดะ
แต่อาจารย์อยากให้ไปหัวหินป่ามากกว่า

เอาที่ไหนก็ได้ไม่ได้เพราะแกเล่นหวยอย่างเงี้ยนะ

อันนี้คือเป็นคือวิธีการดูแลร่างกายของทางโค้ชเชง
เป็นตัวอย่างที่ดีนะ คน หกสิบ กว่าคุณ
เด็กหลายคนยังไม่ทำนะแต่ว่าโค้ชเชงไม่ได้เล่นฟุตบอลแล้ว

เขาบอกว่าทำไมเขาถึงสมัยก่อนเขาถึงมีภาพเขาลงหนังสือพิมพ์บ่อย

เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้รอฟุตบอลมาหาเขา
วิธีการคิดเขาดีแล้วเขาก็สอนน้องสอนเด็ก

ต้องพูดตรงเพราะอันนี้ไม่ใช่บทสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้นในข่าว

แล้วก็มีทีมงานสโมสรไปถ่าย

ก็เป็นหนึ่งมุมมองที่เด็กไทยนะครับ